ทุกผู้ชมครับเราไปเห็นคลิปคลิปนี้ก็เลยตรวจสอบนะว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยไปในไปหน้าบ้านของชาวบ้านเขาแล้วเอาปืนไปรัวยิงใส่ที่นครสวรรค์นะฮะ

บ้านป่าเมืองเถื่อนอะไรยังไงกัน แล้วมีรถคันนี้ขับ

คำถามก็คือว่าเออมายิงกันอย่างนี้ทำไมนะครับ
เห็นคนร้ายที่ขับรถผ่านหน้าบ้านก็จอดรถแล้วลงมายิงนะรถ
นี่คือมาก่อนนะแล้วถึงจอดรถแล้วลงมายิงนะครับแปดนัดด้วยกันนะฮะแล้วก็
ขับรถหลบหนีไป เราไปเจอเจ้าของคลิปแล้วนะครับ เขาให้ข้อมูล
ที่แล้วแล้ว ผ่านมาปีนึงได้นี่นะฮะ คำถามก็คือเอาแล้วทำไมพี่ มาลงคลิปลง
โพสต์อะไรตอนนี้ เขาบอกว่าก็ ก็โพสต์ไปอย่างนั้นนั่นแหละไม่คิด
ว่าเรื่องราวมันจะดังเลยเถิดขนาดนี้ เอาไหนๆก็ไหนๆ ค่ะ
เราก็เลยขอคุยด้วยหน่อยนะครับเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุด้วยบอกกับคุณวิรยุทธ์ปราณี
ผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
นั่งอยู่ในบ้านอยู่เนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
เสียงมันใกล้มาก ก็เลยออกมาดู พอออกมาดูที่หน้าบ้านตัวเอง
เอ้า นี่บ้านเรานี่ ที่ถูกยิงใส่เนี่ยเจ็ดแปดนัดเนี่ย
ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเพราะเขาก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
เห็นคนร้ายจากกล้องวงจรปิด แต่มันก็นึกไม่ออกว่าคือใคร ค่ะ
นี่นะฮะ ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มาไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรวจทั้งหมู่บ้านเลยอะ ถึงเห็นว่าคนร้ายเนี่ย ขับรถคันที่ขับมานะ
พอยิงเสร็จแล้วก็ขับออกไปเนี่ยขับผ่านเข้าผ่านออกรถคันนี้
ไม่ใช่ใครที่ไหน ญาติของผู้เสียหายเอง เป็นญาติกันเอง อืม
ก็เลยนำตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ
คนก่อเหตุสารภาพว่าทำจริง บอกว่าเกิดจากความเข้าใจผิด
คิดว่าฝั่งสามีของ บ้านที่เขาไปยิงเนี่ยนะ เอาปืนไปขู่เขาที่งานศพญาติ
เขาอยู่กันสองสามีภรรยา แล้วบวกกับบุคลิกของสามีเนี่ยของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
เป็นคนกวนผู้ก่อเหตุอ้างว่าหมั่นไส้ แม้จะเป็นญาติกัน
แล้วคืนวันนั้นดื่มเหล้าเข้าไปด้วยก็เลยเมาเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ตัดสินใจขับรถมามายิงปืนใส่หน้าบ้านเขา
นี่เกิดโดนเขาตายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุ แล้วก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แจ้งความอะไรไปไว้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วพบว่าเอาเป็นญาติกันเองทางฝั่งของบ้านที่เสียหาย
ก็เลยตัดสินใจไม่เอาความอะไรนะครับเห็นว่าเป็นญาติกัน
แล้วก็บอกว่าเข้าใจผิดฝั่งคนก่อเหตุก็ยอมชดใช้เงินให้สามพันบาท
เป็นค่าเสียหายค่าทำสีรถแล้วก็มีบ้านข้างที่เขาเสียหายด้วย
ถูกกระสุนเข้าไปเนี่ยก็ชดใช้บ้านนั้นอีกสามพันห้าร้อยบาทนะ
ลูกกระสุนเนี่ยกระเด็นไปโดนที่เสียบกุญแจบ้านนั้นเขา
ผู้เสียหายก็ยอมความ แต่ตำรวจบอกว่าแหม นี่มันเป็นคดีทางอาญา
ค่ะ นะข้อหาพกปืนยิงปืนในที่สาธารณะอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้ยอมความไม่ได้ ก็ส่งฟ้องศาลไป
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอสารตัดสินนะฮะ ค่ะ
เราก็เลยแบบโอ้โหนี่นึกว่าเกิดล่าสุดอีกแล้ว
อยู่ดีดีจะมายิงอะไรขนาดนั้น ค่ะ บอกปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว